ถ้าเพื่อนไม่ถ่วงเลยเล่นไม่ได้เลยนะข่าวนี้

ต้องบอกว่าช่วงนี้หนังอีสานม้วน

ก็เลยหยิบมานำเสนอสร้างสีสันกันหน่อยนะคะ

นำแสดงโดยพี่หม่ำจกมกของเรา

น้องธัญญาอาร์สยามค่ะ

นี้พี่แจ๊กกะรีนคนสวยของเราก็ร่วมแสดงด้วยนะคะ
ค่ะบอกเลยนะมาจาก Feel Good ค่ะ คือไม่ปฏิเสธเลย แจ๊ค
เวลาสวยให้คนอื่นเขาชม
เราพูดเอง แต่แจ๊กกะลินก็สวยจริง

ทอดเรื่องราวรักต่างวัยของนายตำรวจใหญ่ค่ะ
ที่รับบทโดยพี่หม่ำนี่แหละค่ะ
ต้องการคว้าหัวใจของนางฟ้าตัวน้อยน้องธัญญา
ตอนแรกก็มีข่าวแบบว่าเชิงลบออกมา

โอ้เออรักพรากผู้เยาว์หรือเปล่า

แต่ท้ายที่สุดนะคะผลงานก็พิสูจน์ออกมาแล้วนะคะ

ชาวอีสานและคนต่างวัยที่หัวใจตรงกันค่ะ

ความน่ารักของเรื่องนี้ก็คือพี่หม่ำของเราเนี่ยเล่นเป็นธรรมชาติมาก

มาเป็นแบบเขาเลยเป็นส่วนประกอบในภาพยนตร์ด้วยมีร้องเพลงมีแต่งตัวแบบนี้เลยนะคะ

ที่สำคัญตอนนั้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นตาไหมคะ

ใช่ก็ต้องต้อนรับนักแสดงน้องใหม่หน้าใหม่รวมไปถึงพี่แจ๊กกะลีนด้วย

ฝากพี่แจ๊กกะรีนในฐานะนักแสดงท่านหนึ่งด้วย

ต่อเนื่องกันเลยค่ะกับภาพยนตร์รักคอมเมดี้อีกเรื่องแล้วกันนะคะ
เรื่องนี้ค่ะมีชื่อว่าฮักเจ้าอีหลี
นักแสดงของเรื่องนี้คัดสรรมาแล้วอย่างดีเลย
มีหนุ่มหล่อหลายคาแรคเตอร์เอาไว้มากมาย

เต๋าภูศิลป์ท็อปนารากร

ก็มาถ่ายทอดเรื่องราวเบื้องหลังของคณะหมอลำชื่อดังของไทยค่ะ

ที่จัดแน่นจัดเต็มแสงสีเสียงไม่แพ้โชว์นะคะทุกฤดูการไหนเลย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหนุ่มเต๋าเนี่ยก็รับบทตลกท้ายแถวของคณะหมอลำนะ

หมอลำหน้าหล่ออย่างท็อปนารากร
แฟนค่ะจะได้เห็นบรรยากาศความเป็นไทยบ้าน
แล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังเวทีหมอลำนะคะ
โดยเฉพาะการว่าวอีสานแทบจะทั้งเรื่องเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่รับรองว่ารับประกันความสนุกนะคะ

ใช่แล้วค่ะไปติดตามกันได้นะคะยังไม่หมดเท่านั้น
ค่ะปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์เอาใจคนรักลูกหนังอย่างท่าแร่ยูไนเต็ดนะคะ
ได้เลิกดีจัดพิธีบวงสวงไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็มีคิวลงโรงฉาย สิบสาม ตุลาคมนั่นเองนะคะ
ก็นำทีมความสนุกโดยลูกทุ่งหนุ่มขวัญใจมิตรรักแฟนเพลงอย่างกล้องห้วยไร่ค่ะ
รับบทนักเตะทีมชาตินะจ๊ะไม่ธรรมดา
แล้วก็ต้องมาร่วมกวนกับวัยรุ่นหนุ่มจากบ้านท่าแรกอย่างนุกธนดล
นุกธนดลในเรื่องเนี่ยมีดีกรีแข่งแพ้มากกว่าชนะไม่ต้องอวดนะเรื่องนี้
แต่ดันกลับฟลุกต้องไปชิงแชมป์เก่าคุณผู้ชมค่ะไปแข่งกันกับแชมป์เก่า
ท่ามกลางเสียงเยาะเย้ยมากมายบอกเลยว่าใครที่มีใจรักเรื่องของฟุตบอล

ซึ่งกล้องเองนี้นะคะหัวหน้าทีมของเราออกมาประกาศแล้วว่า
คราวหลังนะเจอกล้องเรียกได้ใหม่เลยนะ

ชื่อที่เขาสลับกับคุณเบิ้ลยังจำไม่ได้เลยนี่

แต่ละเรื่องม้วนทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ